ส่วนปัญหาเรื่องของภัยแรงปีนี้มาเร็วกว่าทุกปี
หลายพื้นที่เริ่มประสบปัญหาอย่างหนักแล้วนะครับ
เริ่มดูกันก่อนที่จังหวัดสุโขทัยเรื่องของภัยแรงนะครับ
ทำให้แม่น้ำยมตอนนี้เริ่มแห้งขอดเป็นช่วง
โดยเฉพาะในเขตตำบลปากแควร์อำเภอเมืองนะครับ
น้ำยมแห้งจนสามารถเดินข้ามได้แล้ว
มีสีเขียวด้วยเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นบ้างแล้วครับ
ทางเทศบาลเองก็ต้องเร่งนำรถน้ำไปฉีดเพื่อปรับสภาพน้ำ
ด้านภูมิในการโครงการชนรับประทานสุโขทัยบอกว่าลำน้ำ
มไม่มีน้ำจากทางเหนือไปเพิ่มเติมเลยทำให้ปริมาณน้ำเริ่มลดลง
ปัจจุบันประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์มีน้ำเหลือเพียงห้าล้านลูกบาทเมตร
หรือว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนน้ำประปานั้นไม่น่าเป็นห่วง
ส่วนที่ปฐุมธานีนะฮะตอนนี้น้ำในคลองเก้าพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือน้ำเริ่มอยู่
เหลือน้อยแล้วนะครับบางจุดก็มีสันดินโผล่ขึ้นมา
จุดน้ำสูงแค่ข้อเท้าเองสามารถเดินข้ามได้เช่นเดียวกัน
ซึ่งต่างจากคลองอื่นที่น้ำยังสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าสาเหตุที่น้ำน้อยน่าจะเป็นเพราะว่าการก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองสิบสามคลองระพีพัฒน์
ทำให้ไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำลงมาในพื้นที่ได้
ทำได้เพียงแค่ปล่อยให้น้ำเลี้ยงครองจำนวนหนึ่งเท่านั้นป้องกันถนนซุดตัว
หากเป็นเช่นนี้ชาวบ้านก็หวั่นว่าอาจทำให้ถนนซุดตัวได้เหมือนปีก่อนเหมือนกันนะครับ
และจากปัญหาภัยแรงรวมไปถึงเรื่องของพายุฤดูร้อนถล่ม
เนี่ยก็ทำให้ตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาก็เกิดเป็นลมพายุแรงกระหน่ำ
ทำให้บ้านเรือนของประชาชนยุ้งฉางรวมทั้งทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหายกันไป
โดยที่บ้านโนนพุษาครับอยู่ที่หมู่หกในพื้นที่มีผลกระทบอย่างหนักเลยครับ
สิ่งปลูกสร้างถูกลมพายุพัดเสียหายไปถึงสิบแปดหลังคาเรือนนะครับ
นอกจากนี้นะฮะก็มีลมพายุเนี่ยยังหอบปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญจากโครงการประชารัฐได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
ซึ่งพายุพัดถล่มเป็นรอบที่สองแล้วบ้านเรือนพังเสียหายกว่ายี่สิบหลัง
เดือนเดียวเนี่ยนะคะพื้นที่อำเภอนาแกโดนพายุพัดถล่มเสียหายไปแล้วกว่าห้าสิบหลังค่ะ
และแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเสี่ยงต่อการเกิดพายุ
ทางอำเภอเองก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมดูแลช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย

ปิดท้ายที่จังหวัดกรสินนะครับก็เกิดลมพายุเหมือนกันนะฮะ
เป็นลมพายุฝนฟ้าขนองพัดต้นยางขนาดใหญ่เป็นต้นยางนาครับ
หักโค้นล้มทับแล้วมีชาวบ้านเสียชีวิตสองรายด้วย
ที่บริเวณหน้าบ้านพักในซอยเฟื่องฟ้า
ทราบชื่อคือนายอดุลสมศรีอายุห้าสิบสามปี
กับนายธรรมนองภูครองหินอายุหกสิบหกปี
ทั้งคู่นั้นถูกกิ่งของต้นยางนาทับ

นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนเสียหายเป็นบริเวณกว้างครับ
ลมแรงของพายุทำให้กระแสไฟดับทั้งเมือง

ทางด้านของการไฟฟ้าก็เร่งเข้าไปแก้ไขกลับมาใช้งานได้แล้ว
ส่วนที่บริเวณลานจอดรถของโรงพยาบาลกรรมราศัย
ก็มีเสาไฟฟ้าและต้นไม้หักโค้นทับรถยนต์
และรถจักรยานยนต์ของญาติของผู้ป่วยเสียหายเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วเช่นเดียวกันนะครับ